สวัสดีครับเดินทางมาถึงกลางสัปดาห์แล้วนะครับ
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ชาวใต้คงจะได้หายใจหายคอโล่งขึ้นนะครับ
หลังจากที่สถานการณ์ฝนจากปลาบึกเข้ามา
ทำให้หลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย
จนถึงวันนี้ภาพรวมน้ำลดลงภาพรวมฝนลดลง
แต่ว่าคนที่ต้องเตรียมรับมือสภาพอากาศในระยะนี้
ก็คือในบริเวณตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน

ที่กลับเข้ามาเจอกับสถานการณ์หมอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเสร็จสิ้นจะจบเมื่อไหร่

คุณผู้ชมตอนนี้จะสังเกตว่าบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางประเทศไทย

ซึ่งลักษณะการเคลื่อนตัวแบบนี้
เป็นการเคลื่อนตัวของกระแสลมระดับสูงนะครับ
เป็นกระแสลมจากที่ เรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

อย่างที่บอกเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีฝน
แต่ว่าคลื่นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมฤดูหนาวอยู่นะครับ

คลื่นยังคงมีความแรง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ

จะเป็นกราฟิกแสดงการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมที่จะเกิดขึ้น
จะสังเกตว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
กระแสลมในบริเวณตอนบนดูอ่อนกำลังลงนะครับ
ก็ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

เพราะว่าลมหนาวนั้นค่อยถอยร่นกลับไป
เดี๋ยวมาดูความแตกต่างระหว่างคลื่นในวันนี้กับคลื่นช่วงสุดสัปดาห์นะครับ
คลื่นในวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ
ชิดแนวชายฝั่งตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับ

ก็จะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
ดูสีดีก็จะพบว่าในบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางคลื่นอ่อนกำลังลง
ส่วนบริเวณตอนกลางครับจะสังเกตว่ากระแสลมมีการพัดเข้ามานะครับจากอ่าวไทยตรงนี้
เข้าสู่บริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
การพัดเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้กระแสลมมีการชนกันระหว่างลมหนาวกับลมอุ่นนะครับ
ทำให้บริเวณตอนกลางตรงนี้มีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างนิ่งนะครับ
อากาศนั้นมีการยกตัวสูงขึ้น
สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้สีเขียวเนี่ยนะครับ
อากาศนั้นเป็นอากาศที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็คือ

เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มฝุ่นละออง
หมอกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
สังเกตว่าในวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์
ยังคงมีอากาศที่ค่อนข้างที่จ้ำแย่อยู่นะครับ
หลังจากนั้นอากาศก็จะค่อยดีขึ้นเรื่อยนะครับ

การว่าจะมีฝนเข้ามาชำระฝุ่นละอองต่าง

ในวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าสีแดงเถือกเลยนะครับ

ช่วงสายหน่อยอาจจะต้องระวังนะครับ

นั่นก็หมายความว่าช่วงก่อนที่จะมีฝนตก

นี่คือสิ่งที่ต้องระวังหน่อยสำหรับชาวภาคกลาง

ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะลดลงนะครับ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ